เอาล่ะค่ะต่อเนื่องอีกหนึ่งคดีไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
กรณีที่อดีตสามีไปก่อเหตุฆ่าแล้วก็อำพรางศพด้วยการเผานั่งยาง
เศรษฐีนีที่สงคลาล่าสุดก็ในชั้นพนักงานสอบสวน
ตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งก็ครบแล้ว
วันนี้ก็เลยนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสาร
นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้ต้องหาก็คือนายกฤษดาไหมขาว
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าเผานั่งยางนางสาวพิญญดาแป้นจันทร์อายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเศรษฐีนีเมืองสงขาค่ะ
วันนี้ตำรวจก็นำตัวนายกฤษดาเนี่ยไปฝากค้างสีหน้าก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เรียบเฉยแล้วก็ไม่มีญาติมารอพบด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์ผู้กำกับการ

ตำรวจได้สอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จสิ้นไปแล้ว

และยังไม่มีประเด็นใดในการสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งตัวผู้ต้องหาเองก็คือตัวนายกฤษฎาเอง
ก็ไม่ได้ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากนัก
และที่สำคัญยังยืนยันว่าตัวเองก่อเหตุคนเดียว

ทั้งเรื่องของการเผาทำลายศพ
แล้วก็เรื่องของการหลบหนี
ตอนนี้ยังไม่มีการซัดทอดไปถึงใครทั้งสิ้น
แต่ว่าพนักงานสอบสวนบอกว่าไม่น่าจะใช่
เพราะว่ารถที่หายไปประมาณสี่คัน
หายไปสี่คันแบบนี้แน่นอนว่าไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียว
ที่สุดแล้ววันนี้ก็เลยคุมตัวไปฝักขังที่ศาล

เพราะว่าคดีนี้มีอัตราโทษค่อนข้างสูง
แล้วก็ตำรวจกลัวว่านายกฤษดาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
อกจากนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีให้แน่นหนามากขึ้นค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีกับนายกฤษดา

ข้อหาแรกคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาที่สองคือซ่อนเร้นยักย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็ข้อหาที่สามคือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ได้ขออำนาจสารฝักขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือจะขอสารฝากขังผลัดแรกเนี่ย
ตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง มิถุนายน
หลังจากนั้นตำรวจบอกว่าก็จะพยายามที่จะเร่งรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อที่จะสรุปเป็นสำนวนคดี
ส่งให้อายการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปค่ะ